ถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในวันนี้กับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันครับ
คุณผู้ชมครับตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมานั้นเมืองไทยของเรายังคงต้องประสบกับปัญหาภัยแล้งอย่างต่อเนื่องนะครับ

เพราะว่าตั้งแต่เข้าสู่ฤดูหนาวนั้นปริมาณฝนก็ลดลงอย่างต่อเนื่อง
ในขณะเดียวกันฤดูฝนปีที่แล้ว
ปริมาณน้ำฝนที่เทลงมาก็น้อยกว่าค่าเฉลี่ยปกติ
จนมาถึงปีนี้ครับตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมา
แม้ว่าหลายพื้นที่นั้นจะมีฝนโปรยปลายลงมา
แต่จากการตรวจสอบก็พบว่าปริมาณน้ำฝนที่เทลงมาในประเทศไทยนั้น
ถ้าหากเรานำไปเปรียบเทียบกับปีก่อนหน้านี้

ก็พบว่าน้อยกว่าค่าเฉลี่ยปกติถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว
โดยปริมาณน้ำฝนสะสมตอนนี้อยู่เพียงแค่ สามจุดหก มิลลิเมตร
น้อยกว่าค่าเฉลี่ยปกติถึง สองจุดสี่ มิลลิเมตร
ในขณะที่เขื่อนขนาดใหญ่ทั่วประเทศนะครับ
ขณะนี้มีน้ำกักเก็บรวมอยู่ที่ สามหมื่นเก้าพันหกสิบห้า ล้านลูกบาศก์เมตร
คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือ ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ของความจุเขื่อนนะครับ
ซึ่งน้อยกว่าช่วงเรียกเวลาเดียวกันของปีที่แล้วถึง เจ็ด
ส่วนเขื่อนขนาดกลางมีปริมาณน้ำอยู่ที่ สองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า ล้านลูกบาศก์เมตร
คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือ ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับน้อยกว่าปีที่แล้ว
ถ้าหากเรามาพิจารณาปริมาณน้ำในเขื่อนต่างในแต่ละภูมิภาค
ก็จะพบว่าขณะนี้เนี่ยนะครับภาคเหนือครับ
มีปริมาณน้ำรวมอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามร้อยหกสิบสี่ ล้านลูกบาศก์เมตร
เทียบกับปีที่แล้วน้อยกว่าถึง สามพันหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ล้านลูกบาศก์เมตร

ตอนนี้มีปริมาณน้ำรวมอยู่ที่ สี่พันแปดร้อยเก้าสิบแปด ล้านลูกบาศก์เมตร
เทียบกับปีที่แล้วน้อยกว่าถึง หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบสอง ล้านลูกบาศก์เมตร
ในขณะที่บริเวณพื้นที่ภาคกลางครับมีปริมาณน้ำอยู่ที่ หกร้อยเจ็ดสิบสอง ล้านลูกบาศก์เมตร
เปรียบเทียบกับปีที่แล้วก็น้อยกว่าที่ สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับ
ภาคตะวันตกมีปริมาณน้ำณขณะนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยแปดสิบแปด ล้านลูกบาศก์เมตร
น้อยกว่าปีที่แล้วถึง สองร้อยเจ็ดสิบสาม ล้านลูกบาศก์เมตร
ขยับไปที่ภาคตะวันออกนะครับตอนนี้มีปริมาณน้ำรวมอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบสาม ล้านลูกบาศก์เมตร
เทียบกับปีที่แล้วน้อยกว่าอยู่ที่หกสิบสองล้านลูกบาทเมตร
ล่องใต้นะครับมีปริมาณน้ำรวมอยู่ที่ หกพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ล้านลูกบาศก์เมตร
เปรียบเทียบกับปีที่แล้วน้อยกว่าอยู่ที่ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ ล้านลูกบาทเมตร
สรุปภาพรวมทั่วประเทศไทยเนี่ยนะครับตอนนี้น้ำในเขื่อนภาพรวมมีอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยสามสิบเอ็ด ล้านลูกบาศก์เมตร
คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับน้อยกว่าปีที่แล้วอยู่ที่ สี่พันสองร้อยสอง ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับ
จากข้อมูลนั้นจะสังเกตว่าตอนนี้ปริมาณน้ำนั้นถือว่ามีบทบาทสำคัญเลยทีเดียวนะครับ
ที่จะช่วยบรรเทาเบาบางสถานการณ์ภัยแรงที่จะเกิดขึ้นต่อไปในอนาคต
แม้ว่าในระยะนี้เองครับจะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงลักษณะอากาศ
แต่ก็ยังคงพบว่าหลายจุดหลายพื้นที่นั้นยังคงมีโอกาสเกิดฝนอยู่นะครับ
เดี๋ยวเรามาดูปัจจัยตอนนี้ที่ส่งผลต่อลักษณะอากาศในเมืองไทยของเราครับ
เพราะว่าตอนนี้เองบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยนั้นยังคงถูกปกคลุมด้วย
บริเวณความกดอากาศสูงนะครับแต่ว่ามีกำลังอ่อนลงนะครับภาพรวมแล้วก็จะทำให้อุณหภูมิบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยค่อยๆสูงขึ้นทีละเล็กทีละน้อยรวมถึงอาจมีหมอกหนาเกิดขึ้นในตอนเช้านะครับ
ที่บริเวณทางตอนกลางของประเทศบ้างนะครับบริเวณดังกล่าวนั้นก็ยังคงได้รับอิทธิพลจากกระแสลมที่พัดมาจากทิศตะวันออกเฉียงใต้หอบเอาความชื้นจากทะเลเข้ามาปกคลุมบริเวณดังกล่าวครับ
สามารถที่จะก่อตัวกลายเป็นกลุ่มเมฆฝนต่อไปได้ในระยะนี้
ในบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่างภาคอีสานตอนล่างรวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกนะครับ
นี่คือทั้งหมดของการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในระยะนี้ที่สำคัญครับ
จากความแปรปวนที่ต้องเตรียมรับมือแล้ว
สุขภาพร่างกายนั้นถือว่าเป็นสิ่งสำคัญเลยทีเดียว
เพราะนี่อาจจะกลายเป็นภัยที่อยู่ใกล้ตัวกว่าที่คุณคิดนะครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ